ครับผอฟิลขาดจับหัวเด็กโขกกำแพง

เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงด้วยแต่เบื้องต้น
แม่เขาบอกว่ารับไม่ได้ไปดูภาพครับ

วันนี้วันนี้โรงเรียนปิด

น้องเนี่ยฮะคุณผู้ชมเขาโดนกระทำแบบนี้
คือคุณแม่เขาเอาคลิปนี้
เอาไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองภูเก็ต
คุณแม่ชื่อว่าคุณเฉลิมขวัญราชพลแสนอายุห้าสิบสี่ปี
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับภูมิในการโรงเรียนในอำเภอเมืองภูเก็ต
เป็นโรงเรียนเอกชนแล้วเปิดศีรษะให้ดูลูกฉันเป็นแผลแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมผอถึงทำแบบนั้นกับลูก

คือวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยภูมิในการโรงเรียนแห่งเนี้ย
ก่อเหตุเอาศีรษะของน้องนินจาเนี่ยเด็กอายุแปดขวบเนี่ยโคกับผนังปูน
แล้วก็บอกด้วยว่าพอเนี่ยเอามือเนี่ยไปง้างปากคุณผู้ชม นะฮะไปง้างปาก
ง้างปากของเด็กด้วยนะครับ
และต้องการจะให้ดำเนินคดีกับภูมิในการคนนี้อย่างถึงที่สุดตามกฎหมาย
คุณเฉลิมขวัญก็ไปเจอกับผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมที่ภูเก็ตคือคุณ ปฏิษฎี

ทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณเฉลิมขวัญเองก็บอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจังเลย
และกลัวจะไม่ปลอดภัยในชีวิตถ้าภูมิในการคนนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่
ระหว่างการสืบสวนสอบสวน

แม้ว่าบาดแผลตามร่างกายน้องอาจจะไม่ได้มากมายอะไร

จิตใจของเด็กมันจะเป็นยังไงล่ะ
แล้วคิดเสมอว่าโรงเรียนมันคือที่ปลอดภัย
แต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทางพนักงานสอบสวนเองก็จะมีการเรียกผู้อำนวยการคนที่ถูกกล่าวหามาสอบสวนและสอบถามข้อเท็จจริงต่อไปเรายังไม่ได้กล่าวหาท่านว่าท่านเป็นคนทำเดี๋ยวให้ตำรวจดำเนินการสอบสวนและท่านก็สามารถชี้แจงได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตามที่เด็กได้บอกกับผู้ปกครองหรือไม่นะครับ นะฮะ ค่ะ